มีความทรงจำที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นพิเศษที่สุดในชีวิตของตัวเองตั้งแต่เกิดมา
นั่นก็คือการได้เข้าเฝ้าแล้วก็ได้ถวายงานรับใช้พระเจ้าอยู่หัวใต้เบื้องพระบาท
นั่นคือสิ่งที่อยู่ในความทรงจำเสมอมา เป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถลืมได้เลย
ถามว่าเสียใจไหมเสียใจมาก ไม่อยากให้ท่านจากหรอกเหมือนพี่น้องคนไทยทุกคน

ธรรมชาติก็เป็นอย่างนี้ล่ะ
แต่ผมคิดว่า พระเจ้าอยู่หัว เข้าใจธรรมชาติเข้าใจธรรมะอย่างดีเยี่ยม
การเดินทางจาก ภพชาตินี้ไปนั่นคือ ไปสู่ภพชาติที่ยิ่งใหญ่
ที่พระองค์ท่านปรารถนา พระเจ้าอยู่หัวของเราน่าจะได้พักผ่อนบ้าง
ทั้งชีวิตของพระองค์ท่านก็ทำงานตลอดเวลาเพื่อประชาชน เพื่อคนไทยทุกคน
เพื่อประเทศชาติ เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นชาติไทย

พระเจ้าอยู่หัวไม่เคยห่างไกลจากประชาชนทุกคน
พระเจ้าอยู่อยู่ใกล้เราตลอดเวลา รูปมีอยู่ทุกบ้าน ทุกคนรักพระเจ้าอยู่หัว
แต่พอวันที่ทราบข่าวนั้น เงียบเลย

ได้แต่นั่งหลับตาแล้วก็เงียบ
ทั้งได้เตรียมการและเตรียมใจ
ผมเป็นคนที่เตรียมการและเตรียมใจ
รู้ว่าวันหนึ่งไม่นานหรอกพระองค์ท่านต้องจากไป เตรียมใจตลอดเวลา
ก็ยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อว่า จะเป็นวันนี้เหรอ

หลับตานึกถึง ภาพเก่าๆ
ที่พี่ได้เข้าเฝ้าถวายงาน

ตุลา ผมก็

อยู่เงียบๆสามวัน

ก็เหมือนกันก็จะเข้าไปอยู่บ้านสวน

ผมเชื่อว่าการส่งเสด็จ
ที่ดีที่สุดของผู้มีธรรมะนั่นคือการอยู่ในความเงียบ
แล้วก็นั่งสมาธิภาวนารักษาศีลแปด

ดังนั้นการนั่งสมาธิหลับตาภาวนา
ในความรู้สึกของผมเอง

การได้ใกล้ชิดพระองค์ท่านอีกครั้งหนึ่ง
นั่นคือสิ่งที่ผมคิด นั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึก

เพราะว่าผมรู้ว่าพระเจ้าอยู่หัวไม่ต้องการให้เราโศกเศร้ากันหรอก
พระเจ้าอยู่หัวต้องการประเทศชาติไปข้างหน้า

ไปสู่ความตายผมต้องทำ

ไม่ใช่มัวโศกเศร้าเสียใจ
ทุกอย่าง ผ่านไปด้วยความ เรียบร้อย
สมพระเกียรติยศมากมายที่พวกเราประชาชน
น้อมนำและทำให้ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ เอกชนจิตอาสาทุกคนร่วมมือกัน
นั่นคือความ ที่เราได้เสียสละและทำเพื่อพระองค์ท่าน อย่างสุดยอดอย่างเต็มเปี่ยม

หลายๆคนหลายๆฝ่ายก็ช่วยกัน
ผมว่านั่นคือการส่งเสด็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว

ผมคิดว่า ความเศร้าโศกเสียใจของพวกเราคนไทยทุกคน

เรามาร่วมกันนะครับในการที่จะเดินหน้าต่อไป
ประเทศชาติของเราต้องเดินหน้าต่อไป

ผมคิดว่าท่านทรงปรารถนาที่จะเห็นประเทศของเราไปข้างหน้า
ท่านคงไม่อยากเห็นคนไทยทุกคนเศร้าโศกเสียใจ ไปตลอดเวลา

เปลี่ยนความเศร้าโศกเสียใจนี้เป็นพลัง
เพื่อขับเคลื่อนประเทศของเราไปสู่ข้างหน้า
ไปสู่ความอยู่ดีกินดีไปสู่ความก้าวหน้า

นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่า

ทรงปรารถนาที่จะเห็นสิ่งนี้

ไปข้างหน้า